งานนี้นักข่าวเจอตัวนัทอาติรุธ

หนุ่มนัทนี่แหละไปถามกันหน่อยว่ามันจริงหรือเปล่า

คือหลังจากที่มีภาพของเวียแล้วก็คุณแม่
รวมไปถึงสาววิกกี้หวานใจของพี่เวีย
เห็นไหมคะร่วมเฟรมถ่ายรูปกัน
งานนี้แฟนคลับเขาชี้เป้าเลยว่า

มันต้องมีงานใหญ่งานสำคัญแน่

พี่เวียหรือว่าไอเวียของพวกเราจะแต่งงานอย่างแน่นอน
งานนี้ค่ะนัทอาติรุธเพื่อนซีของพี่เวีย

ก็เลยต้องรับหน้าที่โคศกจำเป็น

คือนักข่าวเนี่ยไปจ่อไมค์ถามถึงเรื่องนี้กันเยอะมากนะคะ

ก่อนมาเนี่ยนะนั่งสมาธิก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์แล้ว
จะได้ตั้งรับคำถามนักข่าวแบบไม่มีหลุด

เฮ้ยหน้าตากุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่ม
เหมือนกำลังกุมความลับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า

อยากให้รอฟังจากปากของพี่เวียเองจะดีกว่า
คือเท่าที่รู้จักกับคุณวิกกี้
ได้สัมผัสความรักของทั้งคู่คือน่ารักมาก
ถ้าพี่เวียจะมีข่าวดีก็ยินดีด้วยมาก
วัยของพี่เวียเนี่ยก็เหมาะสมแล้วที่จะมีครอบครัวนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหนุ่มนัทกันหน่อยจ้ะ
พี่เวียก็ชวนเราไปถ่ายวอล์กอะไรอย่างเงี้ย

เรียนเก่งมาก

เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจอกันเมื่อไหร่

เขาไม่เล่า แต่เท่าที่เราเห็นเขาอยู่ด้วยกันคือน่ารัก
รักมากครับเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนมีความสุขกัน

แล้วที่ผ่านมาคิดว่ายังไงเขาเป็นคนข้างรักไหม

พูดเยอะไม่ได้ มันก็ไม่ใช่

เราถ้ามีข่าวดีก็ดีใจด้วยครับ ควรมีครอบครัวได้แล้ว
เอาล่ะ ฟังนะสัมภาษณ์ก็เหมือนฟังเวียสัมภาษณ์ทั้งเสียงทั้งลีลาการตอบ
มันใช่เหลือแต่ฟังจากปากพี่เวียแล้วแหละ

ไม่แน่นะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการบันเทิงนะคะ

ยังอยู่ที่เรื่องข่าวเมาส์ข่าวลือ